มาเริ่มกันที่ข่าวแรกหลายคนตกอกตกใจแล้วก็พูดถึงแล้วก็แชร์กันเยอะมากนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับปุ๊กกี้ชาลาล่านั่นเองนะคะ
ก็จำกันได้นะสำหรับภาพนักร้องยุคก่อนๆเลย เก้าสิบ ดังมากปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า ช่วงนั้นคือช่วงปีทองของปุ๊กกี้เลยนะคะ
ใช่ นี่ผ่านไปมาตอนนี้นะคะผ่านมรสุมชีวิตหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน
ตอนนี้เธออยู่ในวัยสี่สิบปีล่าสุดเป็นข่าวอีกครั้งไม่ได้มาออกอัลบั้มออกซิงเกิลนะคะ
แต่ว่าตำรวจไปเคาะบ้านค่ะโดนเข้าไปนะคะค้ายาเคค่ะ
ก็ต้องขอแก้ข่าวหน่อยละกันนะคะที่ว่าปุ๊กกี้เนี่ยมีสามีเป็นชาวไต้หวันเนี่ยเรื่องจริงนะคะ
ก็จริงไม่ใช่นะที่ภาพที่โดนจับเนี่ยพร้อมกับสามีชาวไต้หวัน
อันนี้ไม่ใช่สามีชาวไต้หวันของเธอนะคะ
ภาพหรูที่ ภาพที่โดนจับที่หมู่บ้านหรูเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคนนี้คือนายชนลวิทย์
วัยสี่สิบเก้าปีค่ะก็โดนจับพร้อมกับคุณปุ๊กกี้
แต่หนุ่มไต้หวันเนี่ยก็คือคนที่ลำเลียงยาเคผ่านพัสดุพันธุ์
คือตำรวจไปล่อซื้อฝั่งหนุ่มไต้หวันมาก่อนนั่นเอง
แล้วก็ขยายผลไปจับนายชนลวิทย์คีตะตระกูลอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
ซึ่งคนนี้ก็มีหน้าที่จัดหายาเสพติด
แล้วก็ผลิตยาเสพติดพร้อมกับปุ๊กกี้ชาลาล่าอดีตนักร้องดังนั่นเองค่ะ
ตำรวจก็ยึดทรัพย์สินจำนวนเก้ารายการด้วยกันนะคะ
ที่บ้านพักแถวซอยรามอินทาหกสิบห้าแล้วก็ยาเคที่จับได้เนี่ย
แก้อีกเหมือนกันเมื่อคืนที่ผ่านมากับเมื่อเช้า
ที่ออกข่าวกันไปหลายสำนักห้าสิบสองกิโลกรัมเนี่ยไม่ใช่นะคะ
มีจำนวน ห้าจุดสอง กิโลกรัมคือง่ายคือ ห้า กิโลกว่านั่นเองนะคะ
ก็ตามที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้แก้ไขกันไปแล้วนะคะ
แต่ก็ต่อให้กี่กิโลกรัมก็เถอะคุณขายสิ่งผิดกฎหมาย

แล้วคนที่ช็อกกว่าเมื่อเช้าเขามาออกรายการกับเรานะคะ
คุณนุ๊กสุธิดาเธอบอกว่าเพิ่งคุยไลน์กรุ๊ปกับปุ๊กกี้
คอนเสิร์ตเมื่อคืนพอเห็นข่าวเนี่ย ส่งไลน์ไปถาม
กี้ไม่ตอบค่ะโทรหาก็ไม่รับพี่แจ๊กกะลีนก็พยายามอยู่เหมือนกัน
เมื่อเช้าติดต่อคุณปุ๊กกี้ก็นั่นแหละค่ะ
เพื่อนที่คิดว่าจะได้กลับมามีคอนเสิร์ตด้วยกัน

เมื่อคืนก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะพอดีมีเพื่อนส่งข่าวมาให้
เราก็เลยส่งเข้าไปในไลน์กรุ๊ปแล้วก็ถามปุ๊กกี้ว่า
กี้ทำไมเขาไม่เข้ามาตอบเรื่องจริงหรือยังไงอะไรอย่างนี้ทำไม
ตอนแรกเราคิดว่าข่าวมั่วติดต่อนักข่าวไหม
ว่าข่าวมันมั่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาก็ไม่ตอบเราก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ก็พยายามจะโทรหาอะไรอย่างนี้ค่ะก็ไม่ได้รับสายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง
เราก็ไม่คาดคิดว่าแบบโหปุ๊กกี้จะต้องมาเจอเรื่องร้ายขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมภาพที่เห็นก็คือ
เป็นภาพคุณปุ๊กกี้กับสามีเป็นชาวไทยนะคะ
ที่โดนจับไปพร้อมกันเนี่ยก็คือปุ๊กกี้กับคุณชนลวิทย์
ส่วนชาวไต้หวันเนี่ยไม่ใช่สามีคุณปุ๊กกี้นะคะ
แต่ก็เป็นหนึ่งในขบวนการค้ายาเหมือนกันค่ะ
ซึ่งคุณนุ๊กเองค่ะก็ยังเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
กี้เองมีการมาปรึกษาด้วยว่ากลัวว่าลูกชายคนเล็กเนี่ย
จะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่คิดเลยนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วจะเป็นเธอซะเองที่กลับมาพังเพราะยาอีกครั้ง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามการแถลงผลการจับกลุ่มของปุ๊กกี้พร้อมกับสามี
ที่ปปศก็จะมีการแถลงข่าวเวลาบ่ายสามโมงนี้ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดในบันเทิงไทยรัฐได้ในช่วงเย็น
แล้วก็เกาะติดไปกันกับหน้าจอไทยรัฐทีวีก็แล้วกันนะคะ
อย่างที่บอกไปว่ายาเสพติดไม่เคยให้ประโยชน์กับใคร
เคยดังแค่ไหนคุณก็ดับได้ทำลายอนาคตตัวเอง
กลับมาก็ใช่ว่าจะมีที่ยืนอยู่ในวงการบันเทิงนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโทษเป็นภัยของยาเสพติดเลยแหละ